คุณผู้ชมเวลาเราไปขอขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เวลาขอได้เราต้องไปแก้บนใช่ไหมค

ชาวบ้านที่อ่างทองค่ะเขาไปขอเหมือนกัน

แล้วเขาก็ต้องมีการจ้างละครชาตรีเนี่ย

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ อ่า นี่แหละค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศที่บริเวณโคกวัดกาสายในพื้นที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
เมื่อวานนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะคุณผู้หญิงที่จ้างละครชาตรีมาถวายแก้บนแบบนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณจินตนาแย้มโอวาสอายุสี่สิบเก้าปีนะคะก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
ก็นำอาหารข้าวหวานพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้ มาถวายด้วยนะคะ
เธอเล่าให้ฟัง เราก็ถามนะว่าเอ๊ะไปขออะไรแล้วทำไมถึงสำเร็จถึงต้องแก้บนแบบนี้
บอกว่าคือก่อนหน้านี้ลูกชายของเธอวัยเบนเจอร์เพศอายุ ยี่สิบห้า ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปประสบอุบัติเหตุคืออาการหนัก
เธอก็เลยบอกว่าขอให้ลูกชายหายจากอาการเจ็บป่วยแล้วก็รอดชีวิตราวปฏิหารสุดท้ายหายค่ะ
และที่สำคัญเธอเองก็ได้รับโชคลาภนะคะถูกลอตเตอรี่สมใจค่ะ
ได้เงินรางวัลเกือบสองหมื่นบาทก็เลยต้องกลับมาแก้บนครั้งนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะแนะนำให้รู้จักนิดหนึ่ง
นอกจากนี้ยังมีจอมปลวกขนาดใหญ่ ไหนอะสูงราวสองเมตรเนี่ยค่ะ
มีต้นไม้ใหญ่เอ็นมาเป็นซุ้มสวยงามนะคะชาวบ้านก็เลยมาขอพรกันเป็นประจำ
แล้วส่วนใหญ่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพูดแล้วก็ขนลุกนะคะ

เหรอแล้วครั้งนี้ได้มาไหมล่ะ
อุ้ยตายแล้วถามโรสลินเดี๋ยวก็จะหาว่ามุสา

ได้บอกมาใช่ไหมอ้าวใครอยากได้ก็ไปเอาเองเนอะ ใช่ค่ะ

ย้ำแบบนี้คุณผู้ชมเรื่องของความเชื่อเนี่ย